ก็เข้าร่วมงานภูเก็ตทอน สองพันสิบแปด นะคะ รายการวิ่งมาราธอนมาตรฐานโลก
ปีที่สองที่สะพานหินจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์กรีธานานาชาติ
สมาพันธ์กรีธาแห่งเอเชียและสมาคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทย
ซึ่งแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยเมื่อวานนี้นายพักขพงศ์ทวิพัฒน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานมอบเงินบริจาคหนึ่งล้านบาท
เพื่อร่วมสนับสนุนโครงการเก้าสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสและผลิตบุคลากรทางการแพทย์รุ่นใหม่ต่อไปค่ะ